เรามาดูความคืบหน้าของการปฏิรูปตำรวจกันหน่อย
เพราะว่าดูเหมือนจะมีสัญญาณมาจากนายกรัฐมนตรีเองเลยนะคะ
ที่บอกว่าอยากที่จะให้แยกส่วนงานในเรื่องของการสอบสวน
เรื่องของการปราบปรามอย่างชัดเจนสักที

รวมถึงมีสัญญาณออกมาเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจควบคุมของ

เรื่องของการปฏิรูปตำรวจ อ้าว
วันนี้ก็ต้องตามกันต่อโดยเฉพาะเรื่องการปฏิรูประบบการสอบสวน
เพราะนี่คือหัวใจของการปฏิรูปตำรวจ

ก่อนหน้านี้ในชั้นของการปฏิรูปตำรวจ
ในชั้นของอนุกรรมการ
ก็ดูเหมือนว่าจะมาตกผลึกที่ว่า
เพื่อให้เป็นไปตามรัฐมนูลฉบับใหม่
ให้มีการถ่วงดุลกันระหว่างตำรวจกับอายการ
ก็จะให้อายการเข้ามาร่วม
ในการสอบสวนของตำรวจด้วย
โจทย่อยลงมาก็คือว่า

จะให้อายการเข้ามาตั้งแต่ต้น
แปลว่าทุกคดีอายการมานั่งร่วมสอบกับตำรวจด้วย

เพราะว่าบุคลากรไม่เพียงพอ

อายการเข้ามาเฉพาะคดีใหญ่
สำคัญ เอาจะรู้ได้ดูยังไงตัดสินยังไงว่า
ก็คดีที่มีโทษสูง
อายการเข้ามาต่อเมื่อ

จากพนักงานสอบสวน
นั่นแหละอายการถึงจะเข้ามา

มีการถวงดุลกันยังไงระหว่างตำรวจกับอายการ
ตำรวจทำสำนวนเสร็จ

อายการตรวจสำนวน

ถ้าอายการเห็นว่าสำนวนบกพร่องไม่รัดกลุ่มตรงไหนยังไง

ให้ตำรวจเอาไปสอบใหม่

ไม่ค่อยได้รับความเป็นธรรมหรอกครับ

สำหรับคดีสำคัญสำคัญ

อายการก็สามารถที่จะ
แสวงหาพยานร่วมกับตำรวจได้

ระหว่างตำรวจกับอายการ

ทางการเงินมีอิทธิพลทางการเมือง

อายการก็เข้าไปตั้งแต่ต้น
สูตรมันกำลังจะออกมาแนวนี้ครับ

คดีที่จะมีเงินอำนาจเงินอำนาจทางการเมือง

เพราะก่อนหน้าโน้นเคยมีคนคิดว่า

ให้มีองค์กรใหม่จะได้คานกัน

เอ๊อิสระอยู่กับตำรวจทำยังไง

ไม่ต้องไปเกี่ยวกับการปราบปราม
แปลว่าทางฝ่ายโน้นจับทางนี้สอบ
แล้วฝ่ายทางที่สอบเนี่ยก็มีความเป็นอิสระ

นายคนไหนไปสั่งพนักงานสอบสวนไม่ได้

ฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย

เอาลองฟังรองวิศนุเครืองามสิ

นายกส่งสัญญาณอย่างนี้ท่านคิดว่ายังไง
รองวิศนุเครืองามบอกอย่างนี้
เรื่องของการสอบสวนเป็นไปได้
หรือไม่ที่ไม่จำเป็นต้องแยกออกมา
จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เนื่องจากวันนี้มีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ทั้งนี้ปัจจุบันสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ทำงานเป็นสองแท่งคือแท่งสอบสวน
ตั้งแต่ยศร้อยตำรวจตรีเติบโตไปถึงถงผลตำรวจเอก
กับอีกแท่งหนึ่งคือด้านการปราบปราม
โดยต้องแยกส่วนงานให้ชัดเจน
จึงไม่จำเป็นต้องแยกงานสอบสวนออกไปจากตำรวจ
ที่จะต้องปฏิรูปควบคู่กันไปด้วย
ซึ่งคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจไม่ได้จะดูแลเกี่ยวข้องกับส่วนนี้
แต่เป็นความรับผิดชอบของคณะกรรมการปฏิรูปด้านกระบวนการยุติธรรม
ที่มุ่งไปที่กระบวนการศาลและอายการ
เป็นเหมือนนกมีหูหนูมีปีก
นายกท่านจึงได้ฝากให้รองวิศนุกับพลเอกประวิทย์เนี่ย
ให้น่าเชื่อถือให้มีเกียรติให้มีศักดิ์ศรี
โดยทำเฉพาะคดีพิเศษจริง
ไม่ใช่ขี้หมูราขี้หมาแห้งแล้วเอางานตำรวจไปทำกันอยู่เหมือนทุกวันนี้
ก็ต้องเปิดทางให้เขาสามารถโอนย้ายกลับไปได้
อันนี้เพื่อจะรับบุคคลภายนอกที่มีความรู้ความสามารถ
ทีนี้เมื่อสัญญาณจากนายกว่าให้แยกงานสอบสวนออกไปอย่างนั้น ฟังตำรวจว่ายังไง
พลตำรวจเอกรุ่งโรธแสงคราม
เขาเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แต่ว่าอีกหน้าที่หนึ่ง
เขาเป็นหัวหน้าคณะปฏิรูปตำรวจ

และเขาก็เป็นกรรมการปฏิรูปตำรวจด้วย

บอกว่าสาร ข้อ ข้อสั่งการของนายก
ที่จะให้ปฏิรูปตำรวจ

ซึ่งเป็นหัวใจในปฏิรูปครั้งนี้ให้ชัดเจนเนี่ย

ได้ส่งให้คณะอนุกรรมการ

นำเข้าที่ประชุมพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง

ยังไม่สามารถ ให้ความเห็นได้
เมื่อที่ประชุมคณะอนุกรรมการ

ก็จะเสนอขึ้นมายังคณะกรรมการ
ส่วนเรื่องที่จะให้บุคคลภายนอก

และการพิจารณาอัฐคดี

ต้องไปศึกษาในรายละเอียดก่อน
ต้องรอให้มีการพินาก่อน

ฉะนั้นนี่คืองานปฏิรูป

การสอบสวนจะเป็นยังไง

มีคนมากระซิบบอกว่า

อำนาจการสอบสวนเอาไว้ให้เหมือนเดิมเนี่ย

ปฏิรูปตำรวจคราวนี้
มีตำรวจที่อยู่ในราชการ
และตำรวจที่เกษียณนอกราชการ
และมีค่าราชการ

ทั้งที่เป็นอดีตและเป็นปัจจุบัน

ที่จะให้มีการคานอำนาจกัน

ฉะนั้นต้องลองดูว่าสัญญาณจากนายก

แต่ว่าสุดท้ายขึ้นมามันหนีไม่พ้นหรอกครับ

เพราะถูกเขียนไว้ในรัฐธรรมนูล

หมายถึงว่าถ้าเจอคดีที่มีคน

อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนเสียเปรียบทางสังคม

แต่ไปเจอคดีกับคนที่มีเงินเยอะ

สารก็ดำเนินการตามตามพยานหลักฐาน

มีการรับสวยอย่างกรณีที่ภูเก็ตเนี่ย

ที่เขาเปิดดำเนินการอยู่เวลานี้

เนี่ย เขามีความผิดเยอะนะครับ

เขาคิดว่าเขาไม่กล้าทำผิด

เพราะคนที่รับสวย
ไปไปสั่งพนักงานสอบสวนไม่ได้

หัวใจของพนักงานการปฏิรูปตำรวจ

ถ้ามีความเป็นธรรมตรงไปตรงมา

รวมถึงการซื้อขายตำแหน่ง
เออถ้ามีการสอบสวนตรงไปตรงมา

ไม่สามารถสั่งพนักงานสอบสวนได้
เวลามีเรื่องขึ้นมาในพื้นที่
ก็ไม่สามารถไปสั่งพนักงานสอบสวนได้

ที่เขาทำผิดกฎหมายเนี่ย

ระบบต่างมันจะดีขึ้นเยอะ

หัวใจของการปฏิรูปตำรวจ
อยู่ที่เรื่องของการสอบสวน

ตรงไปตรงมาของพนักงานสอบสวน
เอาละเรื่องนี้จะคอยตามดูต่อไปว่า

ต้องเกาะติดนะคะตำรวจเนี่ยตอนนี้ปัญหาเยอะเหลือเกิน

ทั้งส่วนตัวทั้งหน้าที่การงานด้วย

ตรงนี้แหละสำคัญที่สุดเรื่องของกระบวนการสอบสวน

ทำยังไงให้คนไม่ผิดอย่าไปอยู่ในคุก

ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ได้เห็นถึงความพยายามที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง มันก็ดูเป็นทิศทางที่ดีกว่า อืม ใช่